คุณมางานกระถิ่นผมบ้างนะคุณพ่อคุณแม่
จะบอกเลยบอกว่างานกระถิ่นก็ต้องมีอยู่
หนึ่งท่านหนึ่งคนไม่แพ้คุณยายเหมือนกัน
ต้องมีนะฮะตัวเต้นในงาน
หนุ่มคนนี้เต้นแรงแรงนะคะ
จนทำเอาคนในงานมองกันตาไม่กระพริบเลยคุณ
โอ้ ค่ะ จ้า ขอซิโรราบกราบลา
พี่จ้ะ คุณพี่ โอ้ ครับ

ขนาดนี้ ปวดเอวไหม เออ
เออผมว่าจะมีปวดมั้งนะ ปวดไหม

นะคุณชนะนะ อันนี้งานทอดกระ

ขอนแก่น นะครับจะให้งาน ครับ
ทอดกระถิ่นสุดมันเนี่ยนะครับก็ต้องมี
คนออกมาเต้นลีลากันแบบนี้แหละ

หิน จ๋า พี่เอ คำถามเกิดขึ้น

น่าจะพรุ่งนี้ แต่แต่แต่แต่
เนี่ยเห็นไหมมัวแต่โยกอยู่

แล้วมันมีจริงๆนะ

ถอยหลังสิบ อยู่กันอยู่

แต่ต้องโมทนาบุญกับ

พุ่มกระถิ่นถึงโบ

พี่ก็ปลอดภัย โอเค
สาธุ พุ่มกระถินเนี่ยถึงวัดแต่คุณพี่ไม่รู้อยู่ไหน มัน มันช้า

ระเอกลิเกได้เลยไปถึงพร้อมกันน่ะ ลิเก อ๋อ ค่อยๆ

หรือคุณพี่คนนี้จะถึงวัดก่อนกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคลิปลีลาการเต้นในงานกระถิ่นสุดมันนะครับ